ทำไมเขาถึงบอกว่าบอลจบคนไม่จบ

ไม่ได้ดู ตีกันต่อ

คือการเตะฟุตบอลบางทีมันก็จะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง

เวลาเข้าบอลมันจะมีแบบกระแทกกันบ้าง

แต่อันนี้ข่าวนี้บอลคู่นี้เขาไม่จบ
เขากระแทกในสนามอารมณ์มันค้าง

เอาขวดมาเอามีดมา
ไล่แทงกันอยู่ข้างสนาม
ภาพมีชัดเจนไปดูครับ

ตัวละครมันเยอะเพราะมันหลายคนเหลือเกินคุณผู้ชม
แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามก็มีอีกคู่นึง

จะมีคนอยู่เยอะแล้วก็มีเพื่อนไปนั่งดูกันด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำของวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ

กันเหตุการณ์มันเริ่มจากอะไรมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเสื้อ
สี เสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีดำในภาพเนี่ยคุณผู้ชม
เมื่อกี้นะฮะให้ใช้ว่าในดีแล้วกันนะที่เขาสวมไอ้ภาพ
จมูกมาเนี่ยเขาไปเรียกมาจากข้างนอกเดินมาข้างสนาม
ส่งสัญญาณให้เพื่อนรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้เนี่ยดีเฮ้ยมัน
ถึงแล้วนะตะโกนบอกเพื่อนนะครับต่อมามีคนอีกสองคน
คือคุณผู้ชมดูนะมันมีในเอกับในบีที่สวมเสื้อฟุตบอล
เบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดแปดแปดนู่นคนนู้นเดินออกมาแล้ว
เพราะเมื่อกี้ในดีตะโกนบอกว่าเฮ้ยมาแล้วนะและเดิน
ออกมาเดินไปที่กระเป๋า ไม่ได้หยิบน้ำดื่มนะ ในกระเป๋าอืมค่ะ
มีมีด นั่นไปหยิบ มีดออกมา แล้วก็ อ้าว นี่เนี่ยนะเปิดแล้วเปิดเหมือนเป็น
ตะโกนเอามาเด้มาเด้นะส่วนคู่กรณีคือใน
เวฟนั่งโต๊ะข้างเขาพยายามเดินหนีแล้วเพื่อน
พยายามเดินเฮ้ยใจเย็นแบบอย่าไปอะไรกับเขาเนี่ย
อันนี้คือผู้รักษาประตูเดินมาแต่แต่แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือน
ถูกในซีที่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพมีผู้ชายใส่เสื้อแดง
คนหนึ่งนะซึ่งเป็นพวกของในเอกับในบีเดินไป
ประกบนะฮะแล้วก็ไล่เข้าที่ด้านหลังก่อนนะเดี๋ยวน่ะฝั่ง
ซ้ายมือนู่นนู่นนู่นเลย น่าเห็นไหมมาแล้วนั่นน่ะอ่านั่นไง อุ้ยอุ้ย
นั่นไงนะฮะคือในเอเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็ฟาดในเวฟ
ไปก่อนทั้งทั้งที่เขามีการยกมือไหว้ขอโทษกันแล้วนะฮะ
เหตุมันจะจบแล้วแต่ว่าในในคนเมื่อกี้คือคนที่ใส่
เสื้อสีแดงคือในซีเนี่ยดันเอาเก้าอี้ไปฟาดเขามันก็เลย
เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นทีนี้มันจะมีวงจรปิดอีก
มุมหนึ่งนะฮะที่บริเวณด้านหน้าสนามฟุตบอลคุณผู้ชมเป็น
จังหวะที่ผู้เสียหายนี่เอาคนนี้ฮะโอ้โหเนี่ยฮะ
ซัดหลายทีถูกในบีกับในซีตามไปรุมต่อยแบบไม่ยั้ง
ก่อนที่จะมีคนไปห้ามแล้วแยกจากกันทุกคนเขาไม่ได้หัวเราะ
นะคุณผู้ชมเขามีคนห้ามนะครับล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเรา
ได้คุยกันกับในเวฟก่อนในเวฟผู้เสียหายอายุเพียงสิบแปดปีคนนี้ยอมรับ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระทบกระทั่งกันในสนามฟุตบอล

เพราะเขาพลาดไปเตะเพื่อนของผู้ก่อเหตุแต่มันเป็นการจังหวะเข้าบอล
โดยที่ไปเตะกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
เพราะมันเป็นเรื่องของฟุตบอลเรื่องเกม
ซึ่งในเกมก็มีการขอโทษไปแล้ว
แต่อีกฝ่ายเริ่มมีปัญหาด้วยการด่าเขาก่อนนะ
แล้วก็ไม่คิดว่าหลังเกมจะมีการตามพวกมาเอาเรื่องกันถึงเอามีดไล่ฟันเอาขวดไล่ตีแบบนี้
เพราะไม่คิดว่ามีคนนึงมาเตะฟุตบอลแต่เอามีดมาด้วย
เพราะจะเห็นว่าเขาเดินไปหยิบมีดในกระเป๋าที่เขาวางอยู่ที่มานั่ง
อันนี้ก็แปลกใจสุดท้ายก็บาดเจ็บตามร่างกายที่คุณผู้ชมเห็น
ซึ่งเขายืนยันนะว่าเขาจะเอาเรื่องอีกฝั่งหนึ่งอย่างถึงที่สุด
เพราะไม่รู้ว่าจะตามมาเอาเรื่องเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าเพราะมีพวกมาเยอะเลย นะครับ ค่ะ
ทีนี้เราต้องไปถามเจ้าของสนามบ้าง
คุณสุภเดชเจ้าของสนามบอกว่าโอ้โหตั้งแต่เปิดมาเพิ่งจะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณถ้าสมมุติเกิดมันเพิ่งเคยเกิดแบบนี้แล้วลูกค้าคนอื่นที่จะมาแบบมาเช่าสนาม จะกล้าเหรอ? เออ
เขายอมรับเลยคุณน้ำแข็งตอนนี้ลูกค้าไม่กล้ามาใช้สนามกลัวโดนลูกหลง
ตอนนี้ทำให้เจ้าของสนามขาดรายได้ก็เลยไปแจ้งความที่สนท่าข้ามไว้
กับคนที่เข้ามาก่อเหตุในข้อหาบุกรุกและพกพาอาวุธมีดเนี่ยโดยเฉพาะคนในภาพนะครับ
ทีมข่าวติดต่อไปยังหนึ่งผู้ก่อเหตุบอกว่าอ๋อที่ทำไปเพราะอะไร
ก็อีกฝั่งหนึ่งโยนบอลใส่แล้วก็ด่าถึงบุพการีก่อน
อันนี้คือที่ที่ทำไปใช่ไหมเหตุผลที่ทำแล้วเรื่องมีดเขาบอกไหม
เอเขาบอกว่าในเอเนี่ยนะบอกว่าอ๋อที่พกมีดไปอะ
ผมผมยอมรับว่าผมเป็นฝ่ายผิดจริงว่าเขาพกมีดไปจริงนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมวันนี้คือวันเสาร์ที่สิบแปดใช่ไหม
กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพจะไปมอบตัวกับตำรวจที่สอนอท่าข้าม
โดยจะมีผู้ปกครองเดินทางไปด้วยเพื่อรับทราบข้อเก่าหาทำไมต้องไป
ทุกคนเป็นเยาวชน อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี อารมณ์ก็ เลยขึ้น อื ม ค่ะ
แล้วไม่สามารถจะยับยั้งชั่งใจได้ นะครับอืม
อันนี้ก็คือจบในเกมแต่ด้านนอกก็ไม่จบนะครับ ค่ะ